คุณผู้ชมค่ะพูดถึงวงการลูกทุ่งนี้นะคะ
นักร้องดังมีชื่อเสียงมายาวนานเนี่ย
เอกลักษณ์เสียงเพลงเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
แต่เอกลักษณ์ลีลาท่าทางของเขาก็ต้องเก๋าไม่แพ้เหมือนกันนะคะ
วันนี้เรารวบรวมเหล่านักร้องลูกทุ่งรุ่นเก่าคุณผู้ชม
ที่มีลีลาเอกลักษณ์เฉพาะตัวครองใจแฟนมาหลายต่อหลายปี
จะเป็นยังไงบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
เจ้าของฉายาพระเอกใหญ่ตำนานปั่นเข็มขัด
เพราะเอกลักษณ์ที่แฟนจำขึ้นใจเมื่อเอ่ยถึงชื่อของไหมไทย
พ่วงมาด้วยการปั่นเข็มขัดด้วยสองมือที่เป็นท่าไม้ตายประจำตัวนี่แหละ
ที่สร้างความประทับใจให้แฟนมาอย่างยาวนาน
จนถึงทุกวันนี้หมายไทยยังคงคอนเซ็ปต์นี้
มีไหมไทยขึ้นเวทีที่ไหนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
ต้องได้เห็นภาพปันเข็มขัดฉบับ original แบบนี้แน่นอน บทชีวิตแม้มันจะ
ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย
ยิ่งยงยอดบัวงามแจ้งเกิดจากเพลงสมศรีหนึ่งเก้า
ช่วยปลุกกระแสวงการเพลงลูกทุ่งให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง
จนถึงปัจจุบัน ชื่อของยิ่งยงการันตีคุณภาพของผลงานแต่ละชิ้นได้เป็นอย่างดี
อัลบั้มมาแล้วเกือบครึ่งร้อยเพลงฮิตติดหูมีนับไม่ถ้วน
รวมถึงท่าเอกลักษณ์ที่เมื่อพูดถึงยิ่งยง
เป็นต้องเอานิ้วชี้ขึ้นมาแนบที่ข้างจมูกและชี้ออกไปด้านหน้า
แสดงตัวตนว่าเนี่ยแหละยิ่งยงตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว จมูกโด่งโด่งเหมือนสรพงษ์เหลือเกิน รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้าย ศรีสะเกษสุรินทร์บุบุรีรัมย์อยู่ตรงไหน ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่า
และที่เป็นตำนานของวงการเพลงลูกทุ่งอีกคนหนึ่งก็คือสายันสัญญา
เจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์
ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีสายันจะกล่าวต้อนรับเกียรติผู้มีแขก

พร้อมกับแนะนำตัวด้วยเสียงหวานกับการไหว้แบบก้มหัวลงต่ำด้วยความนอบน้อ
พร้อมกับประโยคกินใจที่ว่ารักสายันน้อยแต่รักนาน
รวมถึงการไว้เคราแพะและการจับไมค์ร้องเพลงไว้ที่คางเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แฟนๆจดจำได้อย่างชัดเจน ก่อนอื่นนั้นสายันต้องขอกราบสวัสดีบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติแฟนๆ
เป็นที่รักยิ่งของสายันสัญญาและ ศิลปิน ทุกทุกท่านที่มารับใช้ท่านในวันนี้ รักใดพรอันใด

รักนั้นและพรสิ่งนั้นจงมาเกิดแก่ท่าน
ชมท่านผู้มีเกียรติทั่วหน้ากัน ไก่
จ้า สวัสดีค่ะพี่ เป้า ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้แล้วก็ก้มลงไปนะคะแต่ละ เป็นไง ต้องหัวสั่น รัก น้อยแต่รัก

จริงแต่ละคนก็มีท่านะพี่ยิ่งยงยังไง
ต้องจมูกพี่ไหมไทยปัดหัวเข็มขัด